ชื่นชมน่ายินดีจริง
ว่าที่เจ้าบ่าวจะขอแฟนแต่งงาน
แต่สภาพเจ้าสาวสิคะ

โอเค รักเมียจ๋าที่สุดในโลก แล้วผมจะแต่งกับเขาวันเกิดของผม
อะไรอะมันเกิดอะไรขึ้นครับคุณชิสา

เพราะหนุ่มคนนี้ถือช่อดอกไม้ท่อช่อโตมา

คุณเฟิร์สนี่คือเจ้าสาวคือฝ่ายผู้หญิง

คือเขาเนี่ยเป็นเจ้าของร้านขายของออนไลน์

บอกว่าตั้งใจจะขอผู้หญิงแต่งงานในวันเกิดของเขาคือวันที่ยี่สิบตุลาคม
แต่จริงแล้วเนี่ยคู่นี้เขาเคยแต่งงานกันมาแล้วเมื่อสี่ปี

แต่ว่าพอทำธุรกิจประสบความสำเร็จเติบโตขึ้นไปเรื่อย
เขาก็เลยอยากจะจัดงานแต่งงานอีกสักครั้งนะคะ
ท่ามกลางเพื่อนฝูงญาติพี่น้องมารอมากมาย

แต่แต่ฝ่ายผู้หญิงนี่โอ้โหทำไมอะ
คงกำลังเมาหลับสบายเลยอะ
ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เขาว่าอย่างนั้นใช่ไหม
ว่าอย่างนั้นเขาบอกเมาไม่ได้สติอยู่เนี่ยค่ะ
แต่ว่าฝ่ายผู้ชายตั้งใจแล้วไงว่าจะต้องขอแต่งงานให้ได้นะคะ

พอสวมแหวนเสร็จเรียบร้อยแล้วต้องพาเข้าบ้านแล้วล่ะ
จะนอนตากลมห่มฟ้าอย่างนี้ไม่ได้
อุ้มไปส่วนเพื่อนก็เอาที่นอนเข้าบ้านไปเลยจ้ะ
ในวันที่เขาขอแต่งเนี่ยคงจะมีการจัดงานอะไรยิ่งใหญ่อะเนาะ

นะคะบรรยากาศดีดีแบบนี้เนี่ยโอ้โห
เรียกว่าเป็นสิ่งที่สาวหลายคนอาจจะรอคอย

ใช่ไหมคะแต่สุดท้ายแล้วเธอคนนี้นะคะ
ก็ฟื้นขึ้นมาได้พูดคุยกัน

สติแล้วเนี่ยแล้วก็มีภาพความน่ารักนะคะ
ของทั้งคู่ให้เราดูนะคะ

เจ้าสาวก็สวยเห็นไหมเจ้าบ่าวก็หล่อด้วยนะ
ชื่นชมยินดีกับทั้งสองคนได้นะคะ
ทำเล่นไปเขาบอกว่าเป็นเพจใหญ่ด้วยนะ
ผู้ติดตามเนี่ยเป็นล้านนะคุณชิสา

จากเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์
ตั้งใจทำมาหากินเก็บหอมรอมริบ
ร่ำรวยแต่งงานกันจะแต่งอีกสักกี่ครั้งก็ได้

ต้อง เออก็ยินดีกับคู่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม อะ
คู่กัดสะบัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ ได้ทางไทยรัฐ